ปีนี้เป็นปีทองของนางงามไทยแต่ไม่ใช่พี่แจ๊กกะรีนค่ะ
เมื่อวานนี้สนามบินสุวรรณภูมิโอ้โหแฟนนางงามไปต้อนรับน้องแอนโทเนียโพซิลนะคะ
บอกเลยว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยนะคะเพราะว่าเป็นสาวไทยคนแรกที่ได้มงจากเวทีนี้มาค่ะ
บ่ายวันนี้ที่สุวรรณภูมิเมื่อวานนี้น้องแอนมาจากโปแลนด์ถึงไทยพร้อมด้วยมงกุฎเกียรติยศนะคะ
ก็มีครอบครัวแล้วก็บรรดาแฟนนางงามมารอต้อนรับกันอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ
เจ้าตัวเปิดใจกับสื่อถึงความภูมิใจในการได้ครองตำแหน่งนางงามคนที่ สิบเอ็ด ของเวทีนี้
แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนที่สนับสนุนน้องด้วยค่ะ
แล้วก็คนไทยเป็นแบบไหนบ้าง
แล้วก็หนูคิดว่าหนูทำดีแล้ว
แอนพยายามที่พูดจากใจแล้วก็ให้เขารู้ว่าแอนเป็นคนแบบไหน
อยากโฟกัสในการที่ช่วยคนอื่นมากกว่า
ถือว่าเป็นสาวนางอีกหนึ่งคนนะคะที่มีการพัฒนาตัวเอง
เพราะก่อนหน้านี้น้องเองก็เคยถูกบูลลี่เรื่องรูปร่าง
ตัวเล็กอะเนาะแต่ว่าด้วยความเป็นลูกครึ่งแล้วก็ความ smart ทางสมองเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ
เธอขึ้นเวทีตอนนั้นตอบปั๊วมากนะคะ
แล้วก็คว้ามงมาแล้วก็ดีใจกันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ ใช่ค่ะ